ท่านผู้ชมครับ มีกรณีของผู้ที่รักษาอาการโควิด สิบเก้า อยู่ในโรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามก็จะมีคนอยู่เยอะหน่อย นะครับอาการก็จะไม่หนักมากนะครับ ใช่
แต่มีหญิงสาวอยู่คนหนึ่งเธอบอกว่าเธออยู่ที่โรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่นะฮะ
แล้วล่าสุดเนี่ยมีคล้ายกันแต่ว่าคนนี้เนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการ
น้องกำลังนอนอยู่ที่เตียงแต่มีผู้ป่วยอีกคนนึงเป็นผู้ชาย
เหมือนกับเขาเดินถ่ายถ่ายคลิปอะไรไปเรื่อย
แล้วเหตุการณ์นี้ไม่ใช่โรงพยาบาลสนามนะคะ เป็นโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลหลักของจังหวัดเลยนะคะครับ
ถูกต้องอันนี้เป็นในโรงพยาบาลเลยแต่คำถามก็คือว่าแล้วคุณไปถ่ายเขาได้ยังไง
แล้วพอเขาเรียกถามว่าพี่มาถ่ายหนูทำไมเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับว่าผู้ชายคนนี้ทำยังไงนะฮะ พี่ถ่ายอะไรอะคะ พี่คะ

ถือมือถือมาถึงมาส่องมาถ่ายแบบนี้

เนี่ยทำเป็นเดินตีมึนเนียนไม่พูดไม่จาแล้วก็เดินไปเลยแต่ก็ยังถ่ายเนี่ยแวะถ่ายหน่อย

เราไม่ได้จ้องถ่ายคุณนะเราก็ถ่ายของเราไปเรื่อย

เพราะว่าตึกนี้อาคารนี้ผู้ป่วยทั้งนั้น

ต่อให้ไม่ใช่ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าคุณก็ไม่มีสิทธิ์นะ
หญิงสาวผู้เสียหายเอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับ
บอกว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยจริง
วันนี้คือรอบที่สามแฮชแท็กโรคจิตโควิดในรูปแบบผู้ป่วยจิตเวช
เป็นโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เราวีดีโอคอลไปถามน้องที่เป็นผู้เสียหายนะครับน้องบอกว่าเธอเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งในสมุทรปราการ นอนพักอยู่ในห้อง
แล้วมีคนไข้ผู้ชายคนหนึ่งตามคลิปเลยซึ่งก็เป็นคนติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันนั่นแหละ
รักษาอาการอยู่ในบริเวณชั้นเดียวกันเขาเดินออกมาจากนอกห้องของเขา
ถือโทรศัพท์มือถือ เนี่ยส่งเสียงดังแบบลักษณะคุยวีดีโอคอลกับเพื่อน
แพนกล้องจากโทรศัพท์มือถือของตัวเองมาที่ห้องของเธอ
น้องบอกว่าน้องโดนแบบนี้สองรอบแล้วนะฮะ ในคลิปที่เราดูเนี่ยเนี่ยคลิปเนี้ย
นี่คือรอบที่สามนะฮะ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมา
บันทึกคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานว่าเนี่ยมีคนมา
แต่ว่านอกระเบียงคือมันเดินเดินออกมาโดยตรงอะ
เป็นเส้นตรง มันก็เลยเชื่อมต่อกันหมดเลย อืม
แล้วทีนี้ประมาณว่าเขาวีดีโอคอลคุยกับเพื่อนค่ะ
เขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็ส่องทุกเตียง
เพราะว่าโซนโซนหนึ่งโซนสองจะเป็นผู้หญิงหมดเลย
แต่น้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีนะครับ
เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ได้แจ้งกับโรงพยาบาลไปแล้ว
โรงพยาบาลบอกว่าเรียกผู้ป่วยชายคนนี้มาตักเตือนแล้วว่า
คุณจะเดินออกมานอกห้องของคุณแบบนี้ไม่ได้
ยิ่งเดินไปโซนของผู้ป่วยหญิงแบบนี้ไม่ได้
แต่ส่วนตัวของน้องบอกว่าก็อยากให้แบ่งแยก
แล้วก็จัดและจำกัดให้ชัดเจนโซนผู้หญิงโซนผู้ชายแบบนี้นะฮะ

คนไข้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยคุณไปถ่ายเขาแบบนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะต่อให้ไม่ใช่ผู้ป่วยโควิด๑๙
เป็นผู้ป่วยกรณีอื่นคุณก็ไปแอบถ่ายเขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ

ก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ก่อนหน้าเหตุการณ์ที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ก็คือกรณีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่

ก็เนี่ยค่ะภาพนี้แหละเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วนะคะ

เพราะว่าน้องใส่กางเกงขาสั้นนอนคว่ำหน้าแล้วก็ยกขาขึ้นมาแบบนี้

แล้วเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยแชร์ไปในกลุ่มไลน์
และภาพนี้หลุดออกไปในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการแชร์ต่อต่อกันไปเรื่อย
คำถามคือคุณไปถ่ายเขาแบบนี้ได้อย่างไร
เราตามเรื่องนี้ให้ขอใช้เป็นนามสมมุติ
น้องผู้หญิงคนนี้นะคะน้องอีฟนะคะ

น้องบอกว่าตอนนี้ย้ายออกมาแล้ว
มาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ
น้องบอกว่าภาพนี้ค่ะถูกแอบถ่ายสิบสองเมษายน
หลังจากเข้าไปอยู่ได้สองวัน
น้องบอกว่าที่ต้องนอนคว่ำตัวแบบนี้เพราะปวดหลัง
นอนคว่ำแล้วแอ่นหลังให้หายปวด
ใส่กางเกงขาสั้นก็เพราะว่าถอดกางเกงคนไข้ออกก่อน

ไม่คิดว่าจะมีคนแอบถ่ายภาพ
เพราะนี่คือห้องพักผู้ป่วยที่เขาแยกเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะคะ
แล้วเขาก็มีการแจ้งแล้วว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้
เขาแจ้งผู้ป่วยทุกคนแล้วว่าห้ามถ่ายภาพ
เธอก็เลยงงมากว่ามีคนมาแอบถ่ายภาพเธอแบบนี้ได้ยังไง
เธอก็เลยรู้สึกไม่ปลอดภัย
รู้สึกถูกคุกคามและสภาพจิตใจก็แย่มากเลยค่ะตอนนี้
ถูกคุกคามรู้สึกไม่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการถูกแอบถ่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
แล้วก็ในคอมเมนต์ต่างก็คือแบบได้รับคอมเมนต์แบบไม่ค่อยดีอะค่ะ
ซึ่งมันก็ผิดที่หนูด้วยส่วนหนึ่งแต่หนูก็คิดว่า
ไม่น่าจะมีคนแบบมาทำอะไรแบบนี้นะคะ
ในแค่เราป่วยมันก็แย่พอแล้ว
ตอนนี้หนูก็แบบเดือดร้อนมากค่ะ
เล่นเฟสเล่นไลน์ทวิตก็มีแต่คนที่รู้จักอะค่ะ
ก็ส่งรูปมาให้ดูว่าเออเนี่ยรูปเราไปโผล่อยู่ในนั้นนะ
ตอนนี้หนูก็เครียดมากค่ะไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
น้องอีฟบอกว่าหลังจากรู้ตัวว่าถูกแอบถ่ายนะคะ
ก็ไปขอเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาตัวคนถ่ายเนี่ยค่ะน้องเขาก็ไปขอดูหมดเลย
แล้วก็ให้น้องสาวเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความที่สพช้างเผือกเมื่อสิบหกเมษายน
ทางรองผู้กำกับสพช้างเผือกค่ะก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งก็แนะนำว่าเรื่องแบบนี้ให้ผู้ปกครองเข้าแจ้งความเองดีกว่า
เพราะว่าน้องสาวที่ไปแจ้งความแทนนะคะยังเป็นเยาวชนแล้วก็ไม่มีหนังสือมอบอำนาจ
แต่ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะ เราก็โทรไปถามน้องอีฟอีกรอบหนึ่งว่าตกลงแล้วผู้ปกครองจะไปแจ้งความแทนไหม
เพราะว่าที่ให้น้องสาวไปเนี่ยน้องสาวเป็นเยาวชนน้องอีฟก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ผู้ปกครองไปแจ้งความเดี๋ยวรอก่อนอีกสี่วันจะออกจากโรงพยาบาลสนามแล้ว
จะไปแจ้งความด้วยตัวเองนะคะเรื่องนี้น้องอีฟบอกไม่ปล่อยนะคะ
ยังไงก็จะต้องแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
โรงพยาบาลสนามก็มีขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดที่อาการก็จะไม่หนักมากนะฮะ
ก็เป็นการพักฟื้นไปในตัวด้วยในช่วงเวลานั้นเดี๋ยวพาไปดูที่พังงา
นี่เป็นโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดพังงานะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเขาเห็นกันเขาบอกฮือฮาเหลือเกิน
วันนี้คนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมาก โรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับเพราะว่าดูไปดูมาแล้วบรรยากาศเนี่ย
เอ๊ะดูแบบคุ้นอ๋อในวัด อยู่ในวัดนะครับโรงพยาบาลสนามนะครับท่านผู้ชมครับ ก็วัดนั่นแหละ
รูปนี้นะครับมีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กนำมาลงเอาไว้นะครับอยู่ในสาราวัดนะครับ
ด้านหลังเตียงยังมีผ้าม่านมีโต๊ะหมู่บูชาเลยอะคือเห็นก็รู้ว่าวัดแน่นอนนะครับ
ผู้โพสต์นะครับบอกว่าขอขอบพระคุณท่านเจ้าวาดวัดอำภาวัน อำเภอกเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้จัดโรงพยาบาลสนาม นี่นะฮะ ค่ะ
เออก็ดูเรียบร้อยน่าอยู่นะ ดูแปลกตาดีนะครับ แปลกตา
หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ไปคนก็แสดงความเห็นเยอะส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ประมาณว่าสาธุ
ขอให้ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปที่วัดแห่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เห็นในโซเชียลก็เลยไปหน่อยนะครับคือที่นี่ก็นี่ฮะวัดอำภาวันนะครับ
พระครูวินัยทรนะครับท่านเป็นจ้าวาดวัดอำภาวันนะครับ
แล้วเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านใต้อำเภอกเกาะพงันด้วยนะครับ
ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ท่านบอกว่าโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างวัดกับโรงพยาบาลเกาะพะงันไปถึงภาครัฐแล้วก็เอกชนด้วยนะครับ
อย่างเช่นสมาคมโรงแรมการท่องเที่ยวเกาะพงันผู้นำชุมชนด้วย
ร่วมกันจัดเตรียมโรงพยาบาลสนามขึ้นเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ท่านเจ้าวาดบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ไม่ต้องกังวลใจ ค่ะ
บางทีบอกมีโรงพยาบาลสนามอยู่ในพื้นที่กังวลใจหรือว่าญาติโยมกังวลใจ
ว่าผู้ป่วยจะมาแพร่เชื้อให้คนในพื้นที่หรือเปล่า
เพราะโรงพยาบาลสนามที่นี่นะครับรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลเกาะพงันจนอาการทุเลาแล้ว
ผลตรวจยืนยันชัดเจนว่าไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
แต่ว่ายังต้องพักฟื้นยังต้องกักตัวตามกำหนด
เพราะฉะนั้นก็จะให้ออกมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลสนามที่วัดแห่งนี้
พอครบกำหนดคุณก็กลับบ้านส่วนพื้นที่โรงพยาบาลเนี่ย
จะได้เปิดให้กับผู้ป่วยคนอื่นเนี่ยเข้ามารักษาอาการต่อไป
นี่ฮะโรงพยาบาลสนามที่วัดแห่งนี้นะครับมีอยู่แปดเตียงนะครับ
แต่ถ้าผู้ป่วยยังเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยต้องพักฟื้นเพิ่มเติม
ทางวัดก็จะสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึงสิบห้าเตียง
เป็นสาราการประเรียนนะครับสาราแบบห้องกระจกปิดมิดชิด
และไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้าไปในพื้นที่นะฮะ ให้แต่ผู้ป่วยอยู่เท่านั้น นะคะ